การวิ่งถือเป็นกีฬาที่เล่นได้ง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ

ก็หันมาวิ่งจนสามารถรักษาอาการข้ออักเสบเรื้อรังได้
และล่าสุดนะครับเตรียมเปลี่ยนบทบาทจากนายแพทย์เป็นนักกีฬาทีมชาติ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ ปัญหา
อักเสบเรื้อรังของนายแพทย์เสถียรตรีทิพย์วานิชในวัยเยาว์ทำให้ต้องหันมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งตามคำแนะนำของแพทย์ผู้รักษาเพื่อหวังที่จะหายจากอาการโรคนี้ ผ่านมาเกือบสิบปีนายแพทย์เสถียรกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนคนทั่วไป
เพราะการวิ่งก่อนจะพัฒนาต่อยอด
กลายมาเป็นนักกีฬาวิ่งมาราทอนลงแข่งขันในรายการต่าง
รวมถึงในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมส์
ในฐานะตัวแทนบ้านเกิดจากจังหวัดราชบุรี
เอ่อคือไปตอนนั้นเป็นนักศึกษาแพทย์ครับ
ก็คือแต่งตัวไปเรียนไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันก้มไม่ได้เดินไม่ได้อะไรเลยครับ
คือต้องนั่งรถเข็นให้เพื่อนพาไปเรียนนะครับ
นายแพทย์เสถียรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทางเดินปัสสาวะวัย สามสิบสี่ ปี
กำลังหันมาสู่ความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่
จากจุดเริ่มต้นการไปคว้าแชมป์วิ่งมาราทอนที่ประเทศญี่ปุ่น
ด้วยเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที
ซึ่งนับเป็นรายการแรกในการลงแข่งขันวิ่งมาราธอนของชีวิต
ก่อนที่สมาคมกรีธาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม

ทำให้เขาตัดสินใจยื่นใบลาออกจากการเป็นแพทย์
เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกซ้อมอย่างจริงจัง
พอดีได้เตรียมเรื่องการเงินผมได้เตรียมตัวไว้บ้างครับ
ก็เลยไม่ได้มีปัญหาครับ
จริงผมหนักใจเรื่องคนไข้เรื่องอย่างอื่นมากกว่าครับ
ก่อนก่อนผมจะได้ขึ้นแคมป์ทีมชาติเนี่ยมีโชคดีว่ามีแพทย์
คือเดิมเนี่ยผมเป็นแพทย์ด้านนี้คนเดียวในโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็พอก่อนจะได้ขึ้นแคมป์ทีมชาติเนี่ยมีแพทย์ชนิดเดียวผมเนี่ย

ก็เลยค่อนข้างสบายใจว่าคนไข้มีอาจารย์แพทย์ดูแลต่อครับ
คือถ้าได้รับโอกาสไปซีเกมแล้วมีเหรียญรางวัลแค่สามเหรียญ

หลังจากนี้ไม่ว่านายแพทย์เสถียรจะเลือกเดินไปเส้นทางไหน
แต่อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นแล้วว่า
หากจะตั้งใจทำอะไรก็ไม่มีทางที่จะไปไม่ถึงฝั่งฝัน
เฉกเช่นการก้าวมาเป็นมนุษย์เหล็กเหมือนทุกวันนี้
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน